ดูความคืบหน้านะครับเหตุเรือลากจูงสินค้าล่มนะครับ
ที่รอยต่อของแม่น้ำเจ้าพระยากับป่าศักดิ์นะครับ
ที่สามแยกวัดพนันเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรงนี้ฮะ
คือคนหายไปสองคนนะครับยังไม่เจอนะครับ
แต่ว่าเรือเนี่ยที่จมเนี่ยเจอจากเครื่องสแกน
สแกนลึกนู้นตั้งยี่สิบเมตรน่ะนะฮะ
จากผิวน้ำลงไปครับวันนี้เป็นวันที่สองของการค้นหาเรือลากจูงสินค้าล่มกลางแม่น้ำป่าสักกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่มาแยกกันบรรจบกันตรงนี้นะฮะ
วันนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยวางแผนการค้นหาไว้สามวิธีคือหนึ่ง จะใช้วิธีการใช้เรือสินค้านะครับลากโซ่สแกนใต้น้ำโดยให้เรือสองลำเนี่ยลากปลายโซ่ฝั่งละลำซ้ายขวาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
ซึ่งถ้าเจอเนี่ยเจอวัตถุใต้น้ำโซ่มันจะดึงมันจะล้างเอาไว้นะฮะนึกภาพออกใช่ไหมครับจะทำให้ทราบจุดที่มีวัตถุขนาดใหญ่จมอยู่
วิธีที่สองใช้เครื่องโซน่าสแกนของกรมเจ้าท่าสแกนหาวัตถุใต้น้ำซึ่งมีความแม่นยำสูงและวิธีที่สามนะครับถ้ายังไม่เจออีกนะครับจะใช้โรบอทของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยดำลงไปใต้น้ำไปค้นหาเรือเลยนะฮะอย่างไรก็ตามครับการใช้เครื่องโซน่าสแกนก็พบเรือลำดังกล่าวในแม่

บอกว่านอนไม่หลับทั้งคืนเลยคิดถึงแม่คิดถึงพ่อนะครับเป็นพ่อเลี้ยงนะฮะเช้ามาก็จุดธูปบนบานศาลกล่าวไหว้หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง ยังไงก็ตามขอให้พบร่างของแม่และพ่อเลี้ยงโดยเร็วที่สุดนะครับตอนนี้ยังไงก็ตามดีใจที่รู้แล้วว่าเรืออยู่ตรงไหนฮะ
ไหว้ทุกอย่างแล้วก็ บอกแม่ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่ากลับบ้านแล้วนะ ก็เดินตั้งแต่ปากทางจนถึงบ้านตัวเอง กลับบ้านช่วงที่เราเอาธูปไปปักที่ต้นมะลิในบ้านแล้วเราก็บอกกับต้นมะลิก็คือมะลิมันคือของแม่ก็บอกกับต้นมะลิว่า หนูรอแม่อยู่นะ อยากให้แม่กลับมา ลุงด้วย ก็รู้ว่าแม่รักลุงมาก
นี่คือหัวใจของคนที่มีญาติสูญหายนะครับเจอยังไงก็ได้ขอให้เจอ
มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์นะครับได้กระจายกำลังนำเรือเร็วออกตรวจแม่น้ำเจ้าพระยา
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสองกิโลเมตรถึงห้ากิโลเมตรไปหาอะไร
คือเขาเชื่อว่านางนิรมนต์ที่อยู่ในเรือด้วยเนี่ยน่าจะหลุดออกจากลำเรือครับ
ก็เลยกระจายกำลังกันค้นหาแบบนี้ฮะ